ตากล้วยที่ว่าเป็นใครหรือเป็นอะไร

ประสบครอง
เป็นช่วงของการประกอบ
พิธีกรรมตามความเชื่อโบราณ
นี่คือการจัดงานศพให้กับตากล้วย
ตากล้วยเกินร้อยปี

เหมือนพวกเราแต่อย่างใดแต่นี่เป็นการจำลองเป็นการสมมุติว่ากล้วยเนี่ยเหมือนกับคน
เพื่อที่จะมาทำการเฉลิมฉลองเมนใหม่ของวัดนั่นเอง
เป็นความเชื่อตามโบราณนานมาแล้วนะคะพิธีนี้จัดขึ้นที่บ้านห้องไผ่ตำบลกำพีอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามค่ะ
เพื่อความสมจริงของงานเนี่ยทางวัดก็เลยประกาศให้ชาวบ้านในพื้นที่มาร่วมงานศพของตากล้วยด้วย
ชาวบ้านมาปุ๊บเนี่ยนะโอ้โหแสดงความโศกเศร้าเสียใจคุณยายหลายคนนั่งร้องห่มร้องไห้

ว่าสมจริงสมจังกันทีเดียวนะพอทำพิธีเปลี่ยนเสื้อผ้าประพรมน้ำมนต์ลดน้ำอะไรก็ว่ากันไป
ตามพิธีเหมือนคนตายจริงแล้วเรียบร้อยก็จะนำคุณตากล้วยมาเผาค่ะ
ต้องไปตามตากล้วยสิตากล้วยตากล้วยตากล้วยที่เห็นอยู่ก็คือเป็นกล้วยที่ทำจากลำต้นกล้วย
มาเป็นลำงี้เลย แบบนี้เลยนะคะ
คือเล่าย้อนกลับไปว่ากว่าจะมาเป็นคุณตากล้วยในพิธีนี้ก็ต้องเริ่มจากการไปคัดสรรต้นกล้วยท่อนใหญ่ๆมา
ทางคณะสงฆ์เห็นแล้วมีอนุฉันธานุมัติเห็นพร้อมเพลียงกันว่าเออต้นกล้วยต้นนี้เนี่ย
โหวตแล้วนะ โหวตแล้วผ่านเลยนะ เหมาะแล้ว โหวตผ่านเลย
หมดต้นกล้วยต้นนี้รอบเดียวผ่านเลย
ทีเดียวเลยเห็นชอบเห็นชอบว่าไปเสร็จแล้วก็ยังไงต่อมาค่ะ
มาประกอบร่างตากล้วยต้นกล้วยนั้นมีแขแต่งกายให้มันเหมือนกับคนนะคะ
จากนั้นก็นำตากล้วยไปประกอบพิธีในสาราวัดจำนวนทั้งหมดเป็นเวลาสามวัน
มานั่งสวดอภิษฐรรมด้วยชาวบ้านก็มาร่วมประกอบพิธีกันไป
อารมณ์เหมือนจัดงานศพให้คนเลยจริงจริง คือทำแบบเหมือนกันเด๊ะเลย
สมจริงทุกอย่างอันนี้ก็เป็นช่วงของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตลอดการทำพิธี
เขาเชื่อกันอย่างนี้นะคะว่าการเอาต้นกล้วยมาเผาเนี่ยจะเป็นสิริมงคลแก่ผู้ที่มาร่วมงาน
แล้วการทำบุญสร้างเมนเนี่ยก็จะมีแต่เรื่องดีเหมือนกับว่าเผาทุกข์เผาโศกอะไรให้ผ่านพ้นไป
ส่วนการนำต้นกล้วยมาเป็นตัวสมมุติตัวจำลองเป็นคนเนี่ยก็เหมือนกับว่าให้พวกเราทำอะไรง่ายเหมือนปอกกล้วย

และที่สำคัญอันนี้หลักวิทยาศาสตร์นะ ในการเผาศพเผาเมนใหม่เนี่ยก็คือเป็นการทดสอบดูว่าเมนใหม่เนี่ยจะสามารถทนความร้อนได้ตามมาตรฐานได้หรือไม่ คือ

คือถ้ามันมีข้อตรงไหนที่ผิดพลาดจะได้ไปตามผู้รับเหมามาแก้ไขให้

ถูกต้องก็เป็นเรื่องของความเชื่อผสมผสานกับหลักการทางวิศวกรรมด้วย
นี่ถือว่าเป็นพิธีกรรมที่หายากเหมือนกันนะคะเพราะว่าเราอาจจะไม่ค่อยเห็น
ในพื้นที่ในชุมชนเขามีแหละแต่ว่าเราไม่ได้มีโอกาสได้ไปร่วมด้วยกับเขานั่นเองนะคะ